คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการหลอกลวงกันต่อนะฮะ
กลุ่มผู้เสียหายรวมตัวกันในการแจ้งความ
จับผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่ามาฝากเงินสิ

เดี๋ยวเอาเงินไปทำธุรกรรมทางการเงินไปทำธุรกิจหน่อย

แต่ผลสุดท้ายถูกเชิดเงินหนีไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
ดอกกันไปยาวๆ อยู่กันยาวๆนะ คะ กินดอกด้วยกันไปยาวๆเนาะเราจะรวยไปด้วยกันนะคะ โอเคไหมรอนะคะรอ หน้าสิบ นี่คือพี่นี่หว่า
รอรอรอ รอนะคะ รีบตัดสินใจนะ
ใครมีเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนมาได้นะคะ

แล้วก็เงินเยอะเอาเงินมาโชว์ให้ดูแบบนี้นะครับ
โอเคไหมคะก็เป็นการชักชวนแบบนี้เลยนะครับ

ก็มีผู้หลงเชื่อร่วมฝากเงินมูลค่าความเสียหายรวมกันกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
โดยนายธนสิทธิ์วริสเศษชาญและก็ผู้เสียหายอีกจำนวน สิบแปด คน
เข้าแจ้งความไว้ที่สพกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

คือนางสาวสุพรรณิกานรศรีชาวจังหวัดสกลนคร
หลังจากที่ทั้งหมดได้ทำสัญญาออมทรัพย์ฝากเงินทางเฟซบุ๊ก
มีสัญญาออมทรัพย์ฝากเงินทางเฟซบุ๊คด้วยนะ

บาง คนนี้เห็นสัญญาอ๋อมีสัญญาเชื่อถือได้ไงสัญญา

แสดงว่าโอ้พอที่จะน่าเชื่อถือได้อยู่บ้าง
นี่ครับแล้วก็ผู้ชักชวนบอกว่าจะได้ดอกเบี้ย
ตั้งแต่ร้อยละสิบสองถึงสี่สิบสามสัญญาใช่ไหม
โดยให้ดอกเบี้ยเป็นรอบ สิบ วันถึง สิบห้า วัน
หรือ ยี่สิบห้า วันและ สามสิบ วัน โอ้ดีจัง
ปกติธนาคารฝากดอกเบี้ยนี่เขาได้ดอกเบี้ยต่อปีไม่ใช่เหรอ
ปีนะฮะแต่อันนี้ได้ดอกเบี้ยเลยนะครับ
เริ่มจาก หนึ่งหมื่น บาทฝากมาได้เลยคุณ
จนถึง๑ล้านบาทคุณสุภาษาลาอยากจะฝากก็มาฝากนะ

ต่อสัญญากันตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เพื่อนชักชวนกันต่อมาให้ทำสัญญาไม่น้อยกว่าหกร้อยสัญญา
มูลค่าความเสียหายที่เขารวมตัวกันนะฮะ

ก็รวมกันแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
เพราะแต่ละคนจะลงคนละหลายสัญญา
บางคนมีถึง สิบถึงยี่สิบ สัญญาสัญญาละเป็นหมื่นนะคุณ
แต่เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วงประมาณหลังสงกรานนะครับ

ก็ไม่ได้โอนเงินดอกเบี้ยมาคืนให้
โดยได้ขอเวลาเคลียร์ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดภายใน
อภัยภายในวันที่ สามสิบ เมษายน
แต่เมื่อถึงวันนัด สามสิบ เมษายน

ก็ได้พบว่าขนของหนีไปแล้ว
ทั้งหมดเลยรวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาช่อกงประชาชนและตำรวจได้เร่งสืบสวน
เพื่อหาผู้กระทำผิดนะครับตามมา

เพราะมันเป็นการหลอกลวงรูปแบบที่แปลกใหม่

และมีเรื่องของสัญญงสัญญา
เรื่องของธุรกรรมทางการเงินมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ติดตามกันต่อคดีนี้นะคะ